เมื่อวานนี้บอกต้องขอแถลงข่าวก่อน
เพราะวันนี้จะไปฟังคำสั่งของพนักงานอายการ
บอกถ้าเกิดสั่งฟ้องไม่รู้จะได้ประกันหรือเปล่าเป็นห่วงลูก

แล้วก็บอกอยากจะอยากจะชี้แจงความจริงเอาไว้ก่อน
เกรงว่าถ้าเกิดไม่ได้ประกันตัวจะไม่มีโอกาสได้ชี้แจงความจริง
แชร์ลูกโซ่ตรงนี้เนี่ยเขามาตีสนิทเอง
ไปไหนมาไหนมาตีสนิทมาขอถ่ายรูป
ทำให้ดูเหมือนกับว่าเขาใกล้ชิดหรือว่ามีส่วนผูกพันหรือเปล่า

เขาบอกเนี่ยก็เขาไปไหนก็อภิรักษ์เขามาขอไปด้วย
ก็เหมือนเพื่อนคนนึงนะฮะไม่ได้คิดอะไรมาก
เมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะก็พยายามจะแจกแจงเรื่องของเส้นทางการเงิน
คุณใบเตยบอกไอ้เงินเก้าแสนกว่าบาทอันนี้เป็นค่าซื้อขายกระเป๋า ค่ะ
แล้วบอกไม่เป็นไรก็แถลงอะไรก็ว่ากันไป
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะไปพบพนักงานอายการ
ล่าสุดวันนี้ตกลงใบเตยไม่ได้ไปนะฮะ
ไม่สบายนะครับมีอาการป่วยไส้ติ่งอักเสบ
คนที่เดินทางไปที่สำนักงานอายการสูงสุดที่รัชดาเนี่ย
มากับทนายความนะครับพบพนักงานอายการ
เพื่อขอเลื่อนฟังคำสั่งคดีที่ตัวเอง
แล้วก็ภรรยาคือใบเตยสุธีวันเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหา
แล้วเครียดสะสมด้วยยืนยันว่าที่ไม่ได้มาพบอายการในวันนี้มาฟังคำสั่งคดีเนี่ย
ไม่ได้คิดจะหลบหนีนะฮะ ในส่วนของภรรยาคือไส้เตียงเสพ
ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนส่วนตัวเองเนี่ยมาขอเลื่อนฟังคำสั่ง
เพื่อไปเตรียมหลักทรัพย์ไว้ก่อน หากถูกส่งฟ้องสั่งฟ้อง
แล้วต้องยื่นประกันตัวเนี่ยจะได้มีหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัว
โดยเก้าพฤษภาคมนี้อัยการให้มาฟังคำสั่งอีกครั้งนะครับ
ถ้าสารสั่งไม่ฟ้องนะในวันนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าสั่งไม่ฟ้องนะครับ
แต่ว่ารออยู่ว่า จะต้องผ่าหรือเปล่าก็เพราะวันนี้พี่ก็ทำเรื่องนะครับ
จนถึงตอนเช้าเลยส่งทนายมาก่อนมันก็เลยดูว่า อย่างงู้นอย่างนี้ไปต่างๆนานา
แต่พี่มาอยู่แล้วแต่พี่รอคำสั่งถ้าสมมุติถ้าจะสั่งจริงพี่ก็ต้องมา
พี่มาอยู่แล้วแต่ว่าต้องเอาใบเตยมาด้วยเพราะไม่งั้นผ่าไปตอนนี้มันมาไม่ได้
เดี๋ยวก็ข่าวก็ไปต่างนานาอีก ไม่มีความคิดหลบหนีอยู่ใน
ยินดีอยู่แล้วครับเพราะว่าตั้งแต่แรกเราสู้ตั้งแต่ชั้นพนักงานจนถึงชั้นนี้นะมันไม่มีในหัว
ขณะที่ทางอัยการนะครับ นายโกศลวัฒน์ อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
บอกว่าสำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษพิจารณาแล้ว อนุญาตให้เลื่อนนัดหมายผู้ต้องหาชุดล่าสุดก็คือชุดของดีเจแมนกับใบเตยทั้งหมดเลยนะฮะ
บางคนก็มีเหตุผลทางสุขภาพ ไม่ใช่มีแค่ใบเตยคนเดียว ขณะที่ใบเตยเองนะครับกำลังเตรียมเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งในวันนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนดีเจแมนให้เหตุผลการขอเลื่อนบอกว่ามีภาระในการเลี้ยงดูลูกแล้วก็ต้องดูแลภรรยาที่ป่วยแล้วต้องไปเตรียมหลักทรัพย์การขอประกันตัวซึ่งอยู่ในเงื่อนไขของการพิจารณาขอเลื่อนนัดหมายได้
ผู้เสียหายที่เขาไปร้องเรียนกันตั้งแต่แรกตอนเกิดเหตุเนี่ย
หลังจากได้ข่าวว่าใบเตยขอเลื่อนนัดนี่นะฮะ
บอกไม่มีมูลความผิดเลยอายการจะฟ้องทำไม
ขนาดให้โอกาสชี้แจงกับสังคมยังตอบไม่ได้เลยร่ำรวยมาจากไหน
เอาเงินคืนผู้เสียหายไม่ต้องมาร้องไห้
แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะฮะ บอกว่าไม่ได้เครียดเข้าโรงพยาบาลอะไรหรอก
แค่เตรียมหนี มีสองโพสต์นะครับทนายรณรงค์ที่โพสต์เอาไว้นี่ อืม
อีกโพสต์หนึ่งค่ะ นี่นะครับ ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับ
เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับวันนี้โพสต์เหมือนกันนะ
บอกว่าใบเตยขอเลื่อนกันมาพบอายการเพื่อสั่งฟ้อง
อ้างว่าป่วย ป่วยจริงหรือเปล่า ต้องมีใบรับรองแพทย์มาแสดง
แต่อายการท่านก็ให้เลื่อนนะมาฟังอีกทีก็คือนู่นฮะเก้าพฤษภาคมเก้านาฬิกา
นักร้องสาวชื่อดังนะฮะจ๊ะนงพนีอย่างที่ทราบนะครับ
หลังจากทราบข่าวเรื่องการเลื่อนมาพบอัยการวันนี้นะฮะ
สรุปคู่กรณีที่จะฟ้องขอเลื่อนการมาขึ้นศาลแต่แจ้งทางเรามาว่า
พร้อมที่จะเจรจากลายเกลี่ยเหมือนกับเธอตั้งคำถามว่า
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยจะมาขอเจรจากลายเกลี่ยทำไม ค่ะ
นี่นะครับมีคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงจ๊ะหมายถึงใคร
เพราะวันนี้ถ้าอายการบอกขอเลื่อนหลายคน แล้วใบเตยก็ขอเลื่อน
ที่โพสต์ไปไม่ได้หมายถึงใบเตยแต่หมายถึงคนที่มาหลอกให้จ๊ะเนี่ย
กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มของอภิรักษ์โกธิกับพวกรวมห้าคน
ดาราสาวชื่อดังกับพวกรวมสิบเก้าคนนี่ก็ถูกสั่งฟ้องไปแล้ว
ร่วมกันกู้ยืมเงินเป็นการช่อกงประชาชนร่วมกันช่อกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับ ค่ะ
เข้าใจยังตอนแม่ตกควายแต่ข้างใต้พี่อุ๋ยเห็นไหมคะผ่าตัดไส้ติ่งเสร็จแล้วเหรอคะผ่าไส้ติ่งหายแล้วเหรอคะหายเร็ว มากเลยค่ะ คนก็เลยสงสัยว่าอ้าวผ่าตัดไส้ติ่งเรียบร้อยแล้วเหรอคะ อ๋ อ
คนไปคอมเมนต์กันเยอะสุดท้ายยังไงรู้ไหมคะ
คือคุณใบเตยก็ลบคอมเมนต์นี้ออกไป
คือคุณนัทนิสาเนี่ยเพิ่งมีข่าวเรื่องตกควายวันนี้

เรื่องตก ควาย เป็นเรื่องตกควายค่ะแต่พอคนเขาเห็นแล้วไปถามว่าอ้าวผ่าตัดไส้ติ่งเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
คุณใบเตยลบคอมเมนต์ออกค่ะพี่อุ๋ย
แต่อันนี้ชาวเน็ตเขาแคปเร็วเขาก็แคปเอาไว้ได้ทัน

ไม่สลบสไหลหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม